นะคะพี่มดพาทุกคนนะคะมาที่ไทยรัฐ
ทีวีเนาะถ่ายทำเศรษฐีป้ายแดงนะคะ อันนี้จะเป็นส้มไต้หวันเนาะส้มไต้หวันนะคะ นี่จ้ะแม่มดสวยมากนะกิน
เขียวนะคะส้มกินทั้งเปลือกเนอะส้มกินทั้งเปลือกนะคะ
โอ้ย ลูกค้าพี่มดมาแล้ว ลูกค้าจ้า ลูกค้าพี่มดมาแล้วค่ะ หล่อมากหล่อมากหล่อมาก จ้าจ้าจ้าอันนี้นะคะ เดี๋ยวพี่มดขายของก่อน สวัสดีสวัสดีครับ ครับผม เชิญค่ะ พี่ตั้งเลย เออตั้งเลย

พี่มดนะฮะแม่ค้าผลไม้นะครับที่ชาวโซเชียลเขาลงความเห็นกันว่าจี๊ดจ๊าดที่สุด

ดูสิคะคาแรคเตอร์แม่ค้านี่จี๊ดจ๊าดมาก

พี่ช่างแต่งหน้าทำผมเลยบอกว่ารู้จักพี่มดมาเหรอคะ
เคยซื้อผลไม้พี่มดด้วยดูสิพี่มดฮอตจริงจริง
เรียกว่าลีลาลีลาดีค่ะค่ะเอามาดูกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง
เช่นส้มอันนี้ส้มไต้หวันใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ อันนี้อะไรครับ
อันนี้ อันนี้จะเป็นส้มเช้งค่ะเช้งจีนค่ะ
ส้มเช้งจีนใช่ค่ะเช้งจีนค่ะ องุ่นแม่มด ใช่ค่ะ อ่า
บัวหิมะค่ะบัวหิมะบัวหิมะบัวหิมะเขาเขาทานกันยังไงครับนี่
อันนี้จะทานสดสดเลยค่ะ แล้วฝั่งนี้ล่ะฝั่งนี้มีอะไรบ้าง
จ๋าต้นนั้นจะเป็นอ่าอันนี้จะเป็นแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลอ่า แอปเปิ้ล
แกนน้ำผึ้งนะคะตัวนี้เป็นออร์แกนิคค่ะครับจ้ะตัวนี้จะเป็นฟูจิบูทู
ค่ะ แล้วก็มีอันนี้จะเป็นองุ่นอินเดียค่ะครับองุ่นดำอินเดีย
แล้วก็องุ่นเขียวอินดีอันนั้นจะเป็นส้มกินทั้งเปลือกค่ะ
มันจะมีรสชาติหวานอมเปรี้ยวค่ะพี่ป้องลองคือจะมันจะได้กลิ่นคือความสดชื่นของเปลือกค่ะ
สุดยอดลองเลยค่ะพี่ป้อง นอกจากส้มกินทั้งเปลือกแล้วนี่
กีวี่เขาก็กินทั้งเปลือกนะคะพี่ปอง เป็น ค่ะเป็นไงพี่ป อืม มาต้องกินส้มทั้งเปลือก
ปกติพี่มดขายอยู่ที่ไหนคะเนี่ยบางนาตาดซอยสี่สิบหกค่ะ
แล้วปกติเนี่ยจะบอกว่ามาดามมดเนี่ยเขาให้ลูกค้าที่เข้ามานะคะ
คือชิมหมดเลยนะคือไม่ห่วงอะ จ๋าโลละหกสิบค่ะชิมได้
ไหมจ๊ะตัวนี้หวานเป็นไหนน้ำผึ้งค่ะ
ค่ะชิมค่ะคุณพี่ค่ะชิมได้เลยค่ะอันนี้ล้างแล้วนะคะ
อร่อยไหมคะพี่เป็นไงฉ่ำค่ะฉ่ำนุ่มนุ่มนะคะจ้ะ แค่นี้ก็น้องก็ไม่ได้นอนแล้วค่ะ
เด้งทั้งคืนเลยค่ะคุณพี่ค่ะบางอันนี่โลละหลายร้อยมาก
ได้ชิมหมดเลยเหรอคะใครอยากทานอะไรพี่ก็จะให้ชิมหมดเลย
จะซื้อหรือไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะแต่ขอให้ทุกคนได้มีโอกาสแบบว่า
ได้ลิ้มลองรสชาติผลไม้แปลกแปลกบางอย่าง เห็นว่าอยู่หน้าร้านอะ
พี่มดจะมีลีลาเรียกว่าถือมีดหนึ่งแล้วก็ ปอกปอกเลย
ชิมปอกให้ลูกค้าชิม ขออยาก ใช่ ขอดูลีลาหน่อยครับ
ลีลา
มากันแล้วเหรอ โอ้ยมากันตั้งแต่ตีห้าเลย จ้ะเดี๋ยวก่อนนะพี่ลงของก่อนนะ
อันนี้ของเยอะเลยค่ะวันนี้นะคะ เจอตัวแล้วล่ะครับโอ้โห
กำลังลงของจัดร้านกันเลยล่ะครับของเยอะมากมายขนาดนี้
มาดามมดไปเหมามาจากไหนครับเนี่ย อันนี้ส่วนหนึ่งก็จะเป็นตลาดไทยนะคะ
รสฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกสี่มุมเมืองนะคะจะมีพวกมะม่วง
อันนี้จะเป็นลูกลำค่ะ นี่ โชว์ เดี๋ยวก่อนนะยังโชว์ไม่ได้
ได้เลยครับมาดามงั้นเราปล่อยให้มาดามดเขาจัดร้านให้เรียบร้อยก่อน
เท่าที่เห็นนี่ผลไม้ดูดีมีคุณภาพมาก
มาดามดมีวิธีเลือกยังไงบ้างล่ะครับ อันนี้สละอินโดค่ะ
ตัวนี้มาเครื่องนะคะจ้ะตัวนี้จะมีรสชาติหวานกรอบนะคะ
วิธีการเลือกคือถ้าเกิดเราเลือกเนี่ยแล้วเราบีบ
ขอให้ลูกแข็งนะคะข้างในจะไม่มีความเสียหาย
แต่ถ้าเราบีบไปที่หัวแล้วมันยวบยวบลงไปอย่างนี้ค่ะ
มันจะมีความเสียหายข้างในนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลูกไหนนะคะ
เป็นไหนพรำค่ะไหนพรำจะมีความหอมความหวาน
แล้วก็อมเปรี้ยวนิดนิดนะคะตัวนี้จะเป็นของเชียงรายค่ะ
นี่จ้ะ ข้างในจะเป็นสีแดงเลยค่ะ

มะม่วงสามโลร้อยนะ ก็คุณพ่อเจ็ดสิบบาทค่ะ
คุณพ่อสินเชื่อติดต่อด้านในเลยค่ะจ่ายเงินด้านในนะคะคุณพ่อค่ะ

เผลอแป๊บเดียวจัดร้านเรียบร้อยสวยงาม
แน่นร้านกันเลยไปครับ
ไปดูลีลาการขายของเขากัน
มีดอยู่ไหนคะเดี๋ยวจะผ่าเนื้อให้ดูนะคะ
จ้าจะเอาสองลูกไม่ต้องผ่าอันนี้เชื่อใจกันนะคะ

ไม่ซื้อจะเสียใจนะคะอันนี้ลืมเอาลงจากรถเพิ่งเอาลงค่ะ
บนตึกค่ะอยู่บนตึกตะโกนลงมานะคะเอาสองลูกค่ะ

นี่จ้ะพ่อจ๋าพ่อจ๊ะพ่อจ๋า

มดก็จะมีบริการฟรีนะคะคือเคี้ยวให้ค่ะ
จะเคี้ยวให้หนุ่มๆทานนะคะ อ่าสองร้อยยี่สิบค่ะ ตอนสองร้อยห้าสิบจ้ะ ขอบคุณคุณแม่มากค่ะจ้ะ
เดี๋ยวน้องต้นเนาะไปเอารถนะคะเดี๋ยวพี่มดยกให้นะคะ
จะมาเทียบหน้าร้านเลยเดี๋ยวยกใส่รถให้เลยนะคะ
เห็นลีลาการขายของของแม่ค้าคนนี้พอหอมปากหอมคอกันแล้ว
เราไปฟังเสียงลูกค้าของมาดามดกันหน่อยจะได้ยืนยันกันชัดว่า
เขาติดใจแม่ค้าคนนี้ขนาดไหน
แม่ค้า แม่ค้ากับสินค้าต้องมาคู่กันนะ
ยาศัยดีค่ะ มาทีไรนะ มีของแถมตลอด
ผลไม้ดีค่ะแม่ค้าบริการดีพูดจาดี
คุณภาพดีค่ะ แล้วก็แปลก
พี่มดอะแกน่ารักบางทีแบบว่า ทั้งลดทั้งแถม

พี่มดจริงใจกับลูกค้าแล้วแกก็อัธยาศัยดีน่ารัก

ได้ยินแบบนี้แล้วก็อดชื่นใจ
แทนมาดามไม่ได้จริงนะครับเนี่ย

ช้าหมดอดนะครับ

อันนี้คือสาลี่หิมะค่ะ ใช่ค่ะ สาลี่หิมะ
แพงนะเอาจริงชิมไม่กี่คนก็หมดลูกแล้วอะ ลูกเป็นร้อย
บางทีเวลาพี่ปอกให้ชิมเนี่ยพี่จะไม่ให้ชิมนิดหน่อยพี่ก็จะให้ชิมแบบว่า
แต่ละชิ้นก็คือจะใช่ค่ะบางทีก็ใหญ่กว่านี้อีกให้ชิมแบบหนำไปเลยค่ะ
แล้วทำไมพี่ถึงใจปั้มขนาดนี้ครับ อืม อ๋อพี่พูดได้เนอะตอนเล็กเล็กอะไรอย่างเงี้ย
ครับคือบางทีพี่มองเขาทานอย่างเงี้ยครับแล้วมันเหมือนกับว่า
พอเรามาถึงจุดหนึ่งที่เราพอจะแบ่งปันได้อะไรอย่างนี้
พี่ก็อยากจะคือเราเคยเป็นคนหนึ่งที่ได้แต่ดูเขาทานใช่ค่ะ
พออยู่ในจุดจุดหนึ่งที่เราให้ได้ใช่เราก็เลยอยากจะให้เขาได้ลองบ้าง
ใช่ใช่ ใจดีแบบนี้นะฮะบอกเลยนะครับว่ามีแฟนคลับนะฮะ
ว่าขับรถมาจากต่างจังหวัดเลยนะฮะเขามาจากไกลแค่ไหนครับพี่มด
น้องนัทนะคะอยู่อ่าวนางนะคะคนนี้ก็จะเปิดรีสอร์ทแล้วบอกดูพี่มดทุกวันเลย
วันไหนที่พี่มดไลค์เนี่ยไม่มีวันไหนที่จะไม่ดูก็ดูทุกทุกครั้ง
แล้วก็จะมีน้องเป่าเป่าอยู่สตูนนะคะครับจากน้องเป่าเป่านี่เป็นอะไรที่แบบ
ยังไงก็ได้พี่มดส่งอะไรให้ทานก็ได้อะไรที่อร่อยครับค่ะแล้วแต่พี่มดเลย
แล้วทำไมไอเดียของการไลฟ์ ขายผลไม้เนี่ยพี่มดผุดขึ้นมาได้ยังไงครับ ค่ะ
อ่ามันจะมีอยู่ยุคนึงช่วงโควิดนะคะครับไม่มีคนมาที่ร้านพี่มดนะอืม
แล้วพี่มดก็คิดในใจเออเราก็มีติ๊กต๊อกเนอะเราบอกผ่านสื่อไปดีกว่า
เผื่อใครอยู่แถวบางนาจะได้มาอุดหนุนพี่มดเนอะ ค่ะ แล้วพอเริ่มไลฟ์ปุ๊บเป็นไงครับ
ก็เหมือนกับว่าเขาก็คงเจอของแปลกมั้งเนาะ คนขายผลไม้แล้วแต่งตัวอย่างนี้เหรอ
อะไรอย่างเงี้ยจ้ะหนึ่งสะดุดก็คือสิ่งที่เขาจะหยุดดูไม่ไม่เลื่อนไปก็คือว่าการแต่งตัวบุคลิกของพี่แล้วก็น้ำเสียงของพี่
บางคนก็จะติดใจเสียงชอบเสียงพี่มดมากเลยครับชอบเสียงพี่มดมากเลยเหมือน แหบเสน่ห์เรียกว่าแหบเสน่ห์
ขอถามได้ไหมว่าวันหนึ่งอะขายได้ประมาณเท่าไหร่คะ อืมก็แล้วแต่ของที่เข้ามานะคะ
วันไหนเนี่ยถ้าพี่มีของมาหลอกเยอะเอ้ยไม่ใช่ค่ะ จ้าใช่ใช่ วันไหนที่พี่มีของเยอะ มา มาขาย เยอะ
น่าสนใจแล้วมันเป็นสินค้าที่แบบทุกคนต้องการอย่างองุ่นแม่มดเนี่ยพี่ขายแค่สองร้อยห้าสิบ
ทุกคนก็จะว้าวว้าวว้าวมากเลยว่า จ๋าก็ประมาณสี่ห้าร้อยนะคะ ถ้าเป็นที่อื่นเท่าไหร่ครับพี่ จริงจริง
ใช่ทุกคนจะต้อง ล็อกเรา ใช่ ค่ะ จ้ะ เยอะค่ะเป็นร้อยค่ะของพี่นี่เป็นร้อยร้อยกล่องต่อวันนะ อ่า ค่ะ รอรอนิดนึงนะคะทุกคนกลัวของหมด ถ้าพี่มดขายสองร้อยห้าสิบคือถูกนะ มาก งั้นราคาดีขนาดนี้นะครับแต่ละ วันเนี่ยยอดออนไลน์เนี่ยนะฮะเยอะไหมครับ คือเรียกว่าฮอต มากยอดขาย ในออนไลน์นะ เอาล่ะครับตอนนี้เราก็มาอยู่หลังร้านผลไม้ของมาดามดเป็นที่เรียบร้อยเราจะมาตามดูวิธีการ
แพ็คของที่ลูกค้าสั่งมาทางออนไลน์เขาทำกันยังไงบ้างเพื่อให้ผลไม้ยังสดใหม่จนถึงมือลูกค้ากันล่ะครับ หลังจากที่ว่าลูกค้าพี่มดซานะคะพี่มดก็ยังไม่เก็บร้านนะคะแต่พี่มดก็จะ
มาดูออเดอร์ก่อน มาดูออเดอร์ว่าวันนี้มีอะไรบ้าง อันนี้คือเป็นของวันนี้นะคะ ของวันนี้ที่จะต้องส่งนะคะ แล้วก็จะมีออเดอร์ของวันต่อไปนะคะ แต่คือจะจัดส่งวันต่อวันแต่ก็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

ข้าวที่น้องน้องเขากินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยพี่ก็จะเก็บเก็บมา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
นั้นนะคะพี่ก็อยู่บริษัทหมากหอมมาได้ประมาณสองปีสามปีค่ะค่ะแล้วก็แม่

ไปตัดผักสี่มุมเมือง ก็ก็ได้จ้ะมันมันได้ไม่ได้อยู่ที่เรา จ้ะ แล้วเป็นไงคะขายดีไหมคะ โอ้โห คนขายเก่ง คือเป็นคนนี้ผมว่าพี่มดนี่ขยันสุด จริงจริงค่ะแล้วอย่างนี้จุดเริ่มต้นที่มาขายผลไม้นอก พี่มองแล้วว่าตรงเนี้ยกำไรพี่ได้พอ แต่มันยังไม่พอกับสำหรับลูกสามคน แล้วก็ตัวเราบางทีพ่อแม่พี่น้องด้วยบางทีเราขายทุกวันทุกวันบางทีก็เบื่อ ครับ ครับ
ในใจเราเปลี่ยนจากการเบื่อคือเราหาสิ่งอื่นมาเติมมันมีสิ่งแปลกใหม่วันนี้เรามีอันนี้วันนี้เรามีไอ้นั่นก็ทำให้ดึงจุดดึงเหมือนให้คนมาสนใจไม่ได้มีแค่คะน้ากวางตุ้งผักบุ้ง ทุกวันที่มาหาพี่มดเนี่ยมันจะต้องมีอะไรใหม่ๆ มา ใช่ค่ะมันจะไม่เหมือนกัน ค่ะ อ๋อ มันจะไม่เหมือนกัน ในช่วงโควิดที่ผ่านมา เนี่ยค่ะหลายๆคนเดือดร้อนกันพี่มดยังขายได้แล้วก็ขายดีด้วย พี่มดก็เลยเปิดโรงทานแจกอาหารฟรีให้กับคนที่แบบได้รับผลกระทบต่าง ครับขายได้ค่ะ อ่า
เปิดที่ไหนคะโรงทาน อ่าที่ บางนาล่ะค่ะตรงข้ามกับร้านพี่เลย พี่จะไปขอหน้าเซเว่นเขา มีความรู้สึกว่าก่อนหน้านี้มีคนมาซื้อของที่ร้านพี่รู้สึกน้อยลงพี่มีความรู้สึกว่าเฮ้ย เป็นอะไรเกิดอะไรขึ้น พี่ถามเขาบางคนเขาบอกตกงาน จ้ะพี่ก็ เลยมานั่งมาคิดกันว่าเออพี่ทำกับข้าวเลี้ยงเขาดีกว่า แล้วก็จะมีพี่คนนึงบอกมดเดี๋ยวถโอ้โฮ ครับอืม อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม อืม้าเกิดทำเงี้ยพี่ร่วมด้วย มันไม่ใช่ว่าเกิดจากพี่คนเดียวพี่คนนี้ ร่วมด้วยคนนั้นร่วมด้วย ใช่ค่ะบอกว่าเดี๋ยวพี่ จะเลี้ยงโรง อืมค่ะ ครับเราก็ไปบอกบุญ ต่อ คนอื่นด้วยสายบุญด้วย

ถึงสี่ชั่วโมงค่ะ ใช่ค่ะ ก็เป็นน้ำพริกเผาผัดใส่กุ้งค่ะ แล้วก็น้ำพริกปลาย่าง จ้ะแล้วก็ปลาร้าผัดทรงเครื่อง ค่ะ ทำเอง มีน้ำพริกอะไรบ้างคะที่ขาย ค่ะ ค่ะ ค่ะ แล้วทำไมเราถึงอยู่อยู่เดี๋ยวนะขายผักผลไม้อยู่ดีๆมาขาย ทำไมต้องเป็นน้ำพริกอะคะ เป็นน้ำพริกเฉยเลย ก็คือว่ามันจะมีบางช่วงที่ว่าผลไม้ขาดตลาด แล้วมันจะทำให้ยอด ค่ะ

กว่าวันนี้อีกเรายังผ่านมันมาได้เลยกับเรื่องแค่นี้ทำไมจะผ่านมันไปไม่ได้ ครับ ผม อืม ค่ะวันนี้นะคะเราได้กำลังใจดีๆจากพี่มดนะเรียกว่าสู้ชีวิตจริงๆฝ่าฟันทุกอย่างมาได้จนแบบว่าสำเร็จอย่างทุกวันนี้นะคะโควิดนี้ก็ฝ่าฟันวิกฤตไปด้วยกันนะคะวันนี้ต้องขอบคุณมาดามมดมากๆเลยค่ะที่มาแชร์ประสบการณ์กับเราค่ะครับ ครับขอบคุณพี่มดครับ